บอกว่าน้ำท่วมภูทับเบิก

คนก็เลยสงสัยกันใหญ่เฮ้ยมันท่วมภูทับเบิกได้เหรอ
นี่ฮะท่วมจริงนะฮะ

เข้าบ้านเข้าช่องเต็มเลยโอ้ ถ้าเบิกน้ำท่วมแล้วนะครับตอนนี้ น้ำเข้าบ้านเข้าช่องเต็มเลย ใครยังไม่เคยเห็นถ้าเบิกน้ำท่วมนะครับ นี่แหละครับถ้าเบิกน้ำท่วม ร้อยวันพันปีมีหนนะครับถ้าเบิกน้ำท่วม เดี๋ยวลูกค้าไม่มา

ใช่ค่ะตามคลิปนี้บอกร้อยวันพันปีมีหนนะ

ก็ภูทับเบิกใช่ไหมคนก็ต้องคิดว่าอยู่ที่สูงแล้วล่ะ

นอกจากให้กำลังใจกันคนก็สงสัยด้วยนะครับ

หน่วยช่วยเหลือนักท่องเที่ยวภูทับเบิกได้โพสต์เอาไว้นะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ฮะ

ซึ่งจุดนี้จะใช้เป็นตลาดนัดของ

ของเพชรบูรณ์นะฮะคือก็น่าแปลกใจว่า

มีครูโรงเรียนบ้านภูทับเบิกที่ให้ข้อมูล

แล้วน้ำเนี่ยมันหลากเข้ามาในพื้นที่สนามกลางหมู่บ้าน

แล้วมันก็ไหลผ่านไป

อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่ท่วมขังอยู่ตรงนี้เนี่ย

แล้วก็เกิดความแปลกใจสงสัยว่า

สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง